ที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่เป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันนี้ด้วย
ยิงคารถนะคะซึ่งมีผู้เสียชีวิตภายในรถยนต์คันหนึ่ง
จอดตกไหลทางถนนวังน้อยธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีอยู่

ใช่ค่ะซึ่งเพื่อนที่ร่วมงานของผู้หญิงคนนี้นะคะ
บอกว่าเธอได้รับโทรศัพท์
จากนั้นออกไปจากที่ทำงาน
แล้วก็มีการแจ้งกลับมาว่าพบเป็นศพแล้ว
ตำรวจคาดว่าจะเกิดจากปมชู้สาวค่ะ
ตำรวจภูทรคลองห้าจังหวัดปฐุมธานี
ก็เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์บริเวณริมถนนคลอง
อำเภอคลองหลวงมุ่งหน้าธัญบุรีนะคะ
หลังจากที่รับแจ้งจากพลเมืองดี
บอกว่าพบหญิงสาวถูกยิงเสียชีวิตภายในรถเก๋ง
โดยรถเก๋งคันนี้ก็จอดอยู่ริมถนนลักษณะตกไหลทางค่ะ
และยังคงติดเครื่องยนต์
เปิดแอร์รวมทั้งใส่เกียร์ถอยหลังเอาไว้ด้วยนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตซึ่งพบอยู่บนเบาะคนขับ
ทราบชื่อคือนางสาวเวียรยาพางามวิไลอายุ สามสิบหก ปี
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายนโยบายและแผนของอบตบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือ
มีบาดแผลถูกยิงสองนัดนะคะที่โหนกแก้มและที่หน้าอกค่ะ
นายวิชัยจันทุมมาชาวบ้านที่ผ่านไปพบเหตุการณ์แล้วก็แจ้งไป
บอกว่าขับรถผ่านมาที่จุดเกิดเหตุ
เห็นรถเก๋งคันดังกล่าวจอดในลักษณะตกไหลทาง
ก็เลยสงสัยนะคะ ฟังเสียงของผู้ที่เข้าไปแจ้งค่ะ ครับ
ขับเลยไปมองกระจกหลังเห็นไฟท้ายถอยหลังนะครับติดอยู่ แต่ผมก็ยังไม่จอดผมขับ

ก่อนครับ พอดีผมเป็นกู้ภัยอยู่อยุธยาครับ อ่าผมก็เลยคิด
ว่า ถ้าไม่มีคนช่วยอะ เขาก็ยังขึ้น
ไม่ได้ ผมก็เลยขับไปจนถึงด่านช่างครับ แล้วผมก็วก
กลับมาใหม่ ครับ กลับมาก็ยังอยู่สภาพเดิมครับ
เกียร์ถอยหลังอยู่ มาถึงผมก็ มองกระจกดูเห็นเห็นฟุบอยู่ผมคิดว่าเป็นลม
เขาก็ช่างสังเกตนะนะเห็นอะไรผิดสังเกตเขาก็ไปช่วย
เต็มเลยตกใจก็เลยรีบแจ้งตำรวจนะฮะ
ตำรวจก็สอบสวนผู้ที่มาพบคนนี้แหละเบื้องต้นนะคะ
ว่าพบรถตกอยู่ไหลทางใส่เกียร์ถอยหลังเอาไว้
พอสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
มีผู้เห็นเหตุการณ์แจ้งว่าเห็นรถจอดลักษณะนี้
ตั้งแต่ประมาณบ่ายสองโมงของเมื่อวานนี้
แต่ผู้เห็นเหตุการณ์ไปพบในช่วงเย็น

บอกว่าผู้เสียชีวิตก่อนที่จะออกมานี่มีการรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ
แล้วก็เดินออกไปคุยข้างนอกที่ทำงาน
จากนั้นไม่นานก็ขับรถออกไปเลย
โดยไม่ทราบว่าออกไปไหนไม่ได้บอกเพื่อนไว้นะคะ
กระทั่งมาทราบข่าวว่าถูกยิงเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพคลองห้าตอนนี้อยู่ระหว่าง
สอบสวนข้อที่จริงว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
เบื้องต้นตั้งปมสังหารไว้เรื่องชู้สาว
และธุรกิจการรับจำนองรถ
ซึ่งจะเร่งคลี่คลายต่อไปค่ะ

ตำรวจนำตัวกำนันดังคนหนึ่งในพื้นที่

เนื่องจากมีข่าวว่าคบหากับผู้ตายและแอบไปจดทะเบียนสมรส
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองค่ะ